วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนถ้าเกิดว่าของไทยก็เป็นวันข้าราชการพลเรือน

แล้วก็แน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตแล้วก็เพจดังต่าง
ไม่พลาดที่จะเกาะกระแสนี้นะคะเขามีการโกหกกันด้วย
ไปดูกันค่ะว่าโกหกเรื่องอะไรกันบ้าง
เริ่มต้นกันที่แฟนเพจสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะคะ
โพสต์ได้เนียนมากได้โพสต์ภาพแล้วก็ประกาศรับสมัครงาน
ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสวัสดิภาพแมว
ทำเอาบรรดาเหล่าธาตุแมวนะคะถึงกับตาลุกวาวเลยนะคะ
เพราะว่าการโพสต์ดูเป็นทางการแล้วก็น่าเชื่อถือมาก

ชาวเน็ตบางส่วนหลงเชื่อไปโดยปริยาย
แต่ปรากฏว่าเมื่อคลิกเข้าไปสมัคร

ต่อกันที่เพจลูกจ้างใจกล้า
ก็ได้มีการโพสต์ภาพในช่วงเช้าว่า
การออกสลากินแบ่งรัฐบาลจะถูกเลื่อนออกไปหนึ่งวัน
ข่าวนี้นะคะแน่นอนว่าทำเอานักเสี่ยงโชค
บางคนก็หลงเชื่อไปพักใหญ่เลยล่ะค่ะ
แต่เมื่อไปสืบดูก็รู้ว่ามันไม่เป็นความจริง
บางรายก็มาต่อว่าแรงเลยนะคะ
จนกระทั่งแอดมินเพจต้องเข้ามาชี้แจงว่าเป็นมุก
แล้วก็ขอให้ชาวเน็ตพิจารณาข่าวสารต่างให้ดี
เพราะว่าในโลกโซเชียลต้องเจอข่าวลืออีกมากมาย
ทั้งเรื่องโกหกแล้วก็เรื่องต่างนานา
ไม่ใช่เพียงวันนี้เท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้แอปพลิเคชันเรียกรถชื่อดัง
ก็ยังมีการโพสต์ภาพว่ามีบริการใหม่
คือการเรียกรถตุ๊กผ่านมือถือได้แล้ว
บางรายก็หลงเชื่ออีกเช่นกันค่ะ
กระทั่งเข้าไปเปิดดูในแอปพลิเคชัน
ปิดท้ายกันที่ภาพจากชาวเน็ต
ซึ่งตัดต่อกันว่าในวันพรุ่งนี้
ราคาน้ำมันจะปรับลดลง สี่ บาทต่อลิตรทุกชนิด
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องจริงคุณพิรวัตรบอกไปแล้วว่าพรุ่งนี้ยังไงนะคะ

เดี๋ยวเราไปดูเพจราคาน้ำมันที่จะมีการปรับลดลงวันพรุ่งนี้กันสักหน่อยนะครับ

อันนี้คือไม่เป็นเรื่องจริงนะก็คือลดสี่บาทเนี่ย
อันนี้ไม่จริงแต่ว่าที่จริงคือ
ราคาน้ำมันปตทบางจากจะมีการปรับลดราคาน้ำมันเนี่ยประมาณเล็กๆน้อยๆครับ หกสิบ
สตางค์ต่อลิตร สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร โดยประมาณดีเซลราคาคงเดิมนะครับ